กันที่เจนนี่รัชนกกันบ้างนะคะเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วล่ะคุณผู้ชม
หลังจากผ่านมรสุมเรื่องราวลิขสิทธิ์เพลงมามากมายคือตอนนี้ก็ยังเคลียร์ไม่จบนะคะ
แล้วก็เลยขอตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยละกันนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
เจนนี่ขออนุญาตแฟนคลับค่ายเพลง ดี เอ็ม ทุกท่านนำเพลงได้หมดถ้าสดพอมาร้องเป็นเวอร์ชั่นใหม่ในฉบับของเจนนี่นะคะ
เนื่องจากเจนนี่มีความชื่นชอบเพลงนี้มากและเจนนี่มีความจำเป็นต้องลบเวอร์ชั่นเก่าออก
เนื่องจากป้องกันปัญหาลิขสิทธิ์ในภายภาคหน้าค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและสนับสนุนตลอดมานะคะ
ฝากติดตามเวอร์ชั่นใหม่กันด้วยนะคะโดยเวอร์ชั่นเก่าเป็นของสาวอั๋นปาลิตา
ซึ่งก็ได้โบกมือลาบ๊ายบายออกจากค่ายได้หมดถ้าสดชื่นไปแล้วนะคะในเมื่อช่วงเดือนกลางเดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ยังไงคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะแฟนคลับของน้องเจนนี่นะคะก็รอติดตามละกันเวอร์ชั่นเพลงใหม่ได้หมดถ้าสดพอในเวอร์ชั่นของน้องเจนนี่รองแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้ต้องบอกโอ้โหงานเข้าน้องเจนนี่ค่อนข้างหนักนะทั้งดราม่าคอนเสิร์ตทั้งดราม่างานเพลงก็รอติดตามกันต่อไปเนาะคุณผู้ชมเนาะ